ก็คือพันโขดแสนไคร้ในจังหวัดน้องคาย

นี่ค่ะก่อนหน้านี้แห้งกว่านี้

พอน้ำเข้ามาก็จะมีน้ำสลับกับโขดหินนะคะ
สายน้ำที่ไหลเข้าไปสอดแทรกโขดหินนับพันโขดของแหล่งท่องเที่ยวที่
ตั้งแต่เขตบ้านห้วยค้อบ้านหนองบ้านภูเขาทอง
และบ้านม่วงตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ
เป็นบริเวณกว้างนะคะประมาณสามร้อยเมตร
ระยะทางตามความยาวของแม่น้ำโขงก็ห้ากิโลเมตรค่ะ
ซึ่งระดับน้ำในขณะนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พันโขดแสนไคร้

หลังจากที่ประเทศจีนปล่อยน้ำออกมาจากเขื่อน

และในอนุภาคลุ่มน้ำโขงต่างนะคะ
ต่างจากช่วงที่ผ่านมาที่ระดับน้ำโขงนั้นต่ำเกินไป
ทำให้มองเห็นโขดหินต่างติดกันเป็นแผ่นใหญ่
ก็จะเห็นเป็นสีเดียว แผ่นหินแผ่นดินไงแต่ตอนนี้มีน้ำมาไหลกัด
นะฮะตามโขดหินต่างแล้วเด็กโอ้ดูมีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้ส่งผลดีค่ะ
ทำให้สามารถล่องเรือลงไปสัมผัส
กับความงามของโขดหินได้อย่างใกล้ชิดด้วย ครับ
ภาพนี้ก็มีสัตว์เลี้ยง อ่า

เขาก็ร้อนเหมือนกันนะคะลงไปเล่นน้ำนะคะ

อยู่นับแสนต้นต้นไคร้ที่เป็นต้นเป็นที่อยู่ยอดนะคะ
โดยหินที่โผล่ขึ้นมามีหลากหลายสีสันนะคะ
มีความมันวาวแข็งแกร่งและก็สวยงาม
นอกจากนี้ยังมีหนองปลาเบิกที่บ้านหนอง
ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมที่เป็นหนองน้ำในแม่น้ำโขง
ท่ามกลางโขดหินที่ล้อมรอบด้วยค่ะ
ส่วนอีกฝากหนึ่งก็คือประเทศลาวนะคะ
มีภูเขาเป็นฉากหลังมองไกลก็เหมือนสวนหย่อมที่กว้างไป
ลูกหูลูกตาถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้เริ่มรู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแรงและน้ำลดลงอีกนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ไปเที่ยวกันได้นะคะที่หนองคายค่ะ